วันนี้ใครที่ตั้งใจว่าอยากจะได้ยินเสียงของพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
เพราะเมื่อวานประกาศไว้ไงว่าจะมีการออกมาแถลงข่าวใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าก็ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างที่ประกาศเอาไว้นะคะ
รวมถึงยังมีอีกหนึ่งคนที่เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วเหมือนกัน
นั่นก็คือนางสาวสรวรรณสิริสุทธรินพูดแบบนี้อาจจะไม่คุ้น

เชงก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วเหมือนกันนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากพื้นที่ค่ะ

พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสไม่ได้ออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชน
ตามที่ได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
เป็นผู้เดินทางออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนแทนครับ
เราจะย้อนกลับไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
บริเวณประตูเจ็ดมีสื่อมวลชนและศิษยานุศิษย์
มาเฝ้ารอการแถลงข่าวของพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายกันอย่างคับคั่งนะครับ
ซึ่งก็ได้แจ้งกำหนดการว่าจะออกมาแถลงข่าวด้วยตัวเอง
ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ก่อนที่จะเดินทางไปมอบตัวที่กองบังคับการปราบปราม

นายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
เดินทางลงมาจากรถและเข้าไปทางประตูเจ็ด
โดยบอกกับสื่อมวลชนว่าขอให้รอสักครู่
เพราะกำลังจะเข้าไปรับพระสนิทวงศ์ที่อยู่ด้านในวัดครับ
โดยก่อนหน้านี้พระสนิทวงศ์ได้แจ้งว่าจะเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าว
หาที่กองบังคับการปราบปรามในเวลา เก้านาฬิกา
หลังจากเจ้าหน้าที่ออกหมายจับฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา

ซึ่งเป็นข้อมูลที่บิดเบือนหรือเป็นเท็จ
โดยน่าจะทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน
จนก่อให้เกิดความปั่นป่วนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร
แต่พอถึงเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที
ผู้ที่เดินทางออกมาพร้อมกับรถยนต์คันที่เข้าไปส่งนายองอาจ
กลับเป็นพระมหาทศพรปุญญังกุโลครับ
ที่เดินทางออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนแทน
โดยระบุว่าพระสนิทวงศ์ยังไม่ได้รับหมายเรียกหรือหมายจับ
และอยู่ระหว่างการประสานงานกับเจ้าหน้าที่
ดังนั้นจึงไม่สามารถยืนยันได้ว่าพระสนิทวงศ์จะเดินทางออกไปมอบตัว
ตามที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่
กรณีการออกหมายจับของศาลอาญาจึงประสานงานตำรวจเข้ามอบตัว
แต่ขอชี้แจงว่า ท่านไม่ได้รับหมายเรียก
และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบดีอยู่แล้วว่าท่านก็อยู่ในวัดไม่ได้ไปไหน
เพราะถ้าหากทราบและได้รับหมายเรียกท่านก็จะเข้ามอบตัวอยู่แล้ว
อันนี้ยังอยู่ในช่วงของการประสานงานกันอยู่
ซึ่งวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป
หรือว่าอาจจะเป็นช่วงยังไงต่อไปก็ต้องรอการประสานงาน
และได้ข้อสรุปต่อไปก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะ
อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอง
น่าจะเข้าไปนำตัวพระสนิทวงศ์เดินทางออกไปจากพื้นที่
ในช่วงที่มีการแถลงข่าวของพระมหาทศพรครับ
ทำให้สื่อมวลชนที่ปักหลักอยู่บริเวณประตูเจ็ด
ไม่พบตัวพระสนิทวงศ์แต่อย่างใด
ส่วนบริเวณตลาดกลางคลองหลวงตลอดช่วงเช้าวันนี้

ยังคงนั่งสวดมนต์และทำสมาธิอยู่ในความสงบ
ท่ามกลางการตรวจสอบคุมเข้มของเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจและ ดี เอส ไอ
โดยพระสงฆ์ที่จะเดินทางเข้าไปในพื้นที่ชุมนุม

ส่วนศิษยานุศิษย์จะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวบุคคล
ที่เดินทางเข้าไปในพื้นที่ชุมนุมได้ทั้งหมดครับ
ด้านนางสาวสอนประวันสิริสุทธบรินหรือป้าเชง

ขออภัยครับเจ้าของพื้นที่ตลาดป้าเชงย่านคลองหลวง
เดินทางมาที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
เพื่อเข้ารายงานตัวกับผู้บัญชาการสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม
หลังถูกหมายเรียกของกรมสอบสวนคดีพิเศษจากกรณีที่ก่อนหน้านี้
เจ้าหน้าที่ตรวจพบกลุ่มพระสงฆ์และศิษยานุศิษย์
ที่คาดว่าอาจจะมีการเคลื่อนไหวก่อความไม่สงบภายในพื้นที่
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
เรายังคงต้องติดตามสถานการณ์ที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าทีมข่าวยังคงเกาะติดอยู่ที่นี่อย่างต่อเนื่อง
ทันทีที่มีความเคลื่อนไหวเราก็จะรายงานกลับไปยังสถานีทันทีครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ